ความคืบหน้าคดีที่กลุ่มวัยรุ่นที่บุรีรำนะครับ
รุมทำร้ายคือนักเต้นคนนี้มีดีกรีเป็นรองแชมป์โลกนะ
คืออาการสาหัสเลยถูกตีที่หัวหลายครั้งนะฮะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับแล้วนะครับ
วัยรุ่นสามคนเขาให้ปากคำพบว่า
ในสามคนนี้เนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาครับ
จากกรณีที่นายนพรัชบุญรัฐหรือว่าแบงค์อายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังในกรุงเทพมหานคร
แบงค์เนี่ยเคยเป็นตัวแทนนักกีฬาของประเทศไทยนะครับ
ไปแข่งเต้นนะฮะ ในหลายประเทศนะครับ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาสามารถคว้าเหรียญเงินได้เป็นรองแชมป์โลก
หลังเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็ไปดื่มกินกับลูกพี่ลูกน้องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
นี่เป็นภาพตอนที่เขาได้รองแชมป์โลกมาและนี่เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นลูกค้าในร้านมาขอเหล้าดื่ม
ถามว่าพี่จะเอาผสมหรือเพียว
ชายกลุ่มดังกล่าวบอกว่าเพียวเลย
แล้วแบงค์ก็ชวนคุยถามว่าอ้าวแล้วพี่เป็นเด็กบ้านไหนกันเนี่ย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับชายสองคนในกลุ่มเดินอ้อมหลังนะฮะ
แล้วก็ใช้ทั้งแก้วทั้งขวดลุมตีที่ศีรษะของแบงค์
พร้อมกับพูดว่าอยากรู้ใช่ไหมว่ากูเด็กบ้านไหน
บ้านสันติศุกร์ คือบ้านสันติศุกร์เป็นบ้านหนึ่งครับ
ที่อยู่ในตำบลนั้นอยู่แถวนั้นนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็หนีออกนอกร้านไปนะครับ
ล่าสุดครับพนักงานสอบสวนสพลหารทรายนะครับ
ออกหมายเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุแล้วสามคน
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอระหารทรายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี
เพื่อมาสอบปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
หากไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายเรียกครั้งที่๒
แล้วจากนั้นก็จะออกหมายจับนะครับ
ส่วนจะมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยอีกหรือไม่นะครับ

และรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกเพิ่มเติม
จากการสอบประวัติผู้ที่ถูกออกหมายเรียกนะครับ
เบื้องต้นพบว่าสองในสามเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาไม่นาน
ส่วนอาการของน้องแบงค์นะครับ
ขณะนี้สามารถพูดคุยสื่อสารและรับประทานอาหารได้
แต่ยังมีอาการปวดศีรษะเนื่องจากตีถูกตีจนกระโหลกร้าวครับ
ต้องรอแพทย์สแกนสมองอีกครั้ง
ขณะนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ด้านนางสาวกาญจนาภูวนผาอายุสี่สิบปีแม่ของแบงค์เนี่ยร้องไห้ครับ
บอกว่าตอนนี้ลูกชายเบลอพูดน้อยทั้งที่เป็นคนร่าเริง
ที่ผ่านมาลูกชายจะหาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับ

หลังจากนี้ก็กังวลว่าถ้าลูกหายแล้วเนี่ยจะกลับไปเต้นได้อีกหรือเปล่านะครับ
เรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมลงโทษสถานหนักกับผู้ก่อเหตุครับ
น้องเพิ่งมาถึงอะค่ะจะไปมีเรื่องกับใครเพิ่งมาถึงวันวันที่มีเรื่องอะค่ะกลัวเขาจะไม่ได้กลับไปเต้นอีก เพราะเขารักงานนี้มากค่ะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะอยากให้เขาแบบ โดนเหมือนที่ลุงโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ต้องปล่อยออกมาเพ่นพ่านให้เป็นขยะสังคมเลยค่ะ